คุณผู้ชมคะจังหวัดภูเก็ตไข่มุกอันดามันเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวนะคะ
ทั้งชาวไทยชาวต่างชาติคือต้องมาสักครั้งหนึ่งเพราะว่าสวยงามมากจริง
ก่อนหน้านี้เนี่ยคอสชเขาจัดระเบียบเรื่องของการวางเตียงการวางร่ม
แต่ว่าตอนนี้ก็มีการทบทวนใหม่ให้วางได้ไม่เกินร้อยละสิบของพื้นที่ชายหาดนะคะ
พอมีการวางได้แบบนี้แล้วเนี่ยเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวหรือเปล่า
นักท่องเที่ยวมากขึ้นไหมเดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
นักท่องเที่ยวก็เช่นเดียวกัน เข้ามาเนี่ยเป็นจุดประสงค์ของเขา
กลางคืนเขาพักที่โรงแรมหรูๆก็ไม่ว่ากัน
นักท่องเที่ยวที่เคยรู้จักกันมามาทุกปี
ปีนึงปลามาสองครั้งสามครั้ง บอกว่าถ้าไม่มีเตียงก็จะไม่มาแล้ว
และนี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้คส
ชและกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย
กองพลทหารราบที่ ห้า และภาครัฐ ร่วมกันทบทวนการจัดระเบียบชายหาดใหม่อีกครั้งในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต
และทำให้บรรยากาศชายหาดในเก้าชายหาดของจังหวัดภูเก็ตกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่อนุญาตให้ผู้ประกอบการปักล่มและวางเตียงชายหาดให้อยู่ในกรอบร้อยละสิบตามความยาวของแต่ละหาด
เพื่อเยียวยาให้แก่ผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากการจัดระเบียบชายหาดเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ที่ไม่อนุญาตให้มีการปักร่มและเตียงได้ ส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการและรายได้จากการท่องเที่ยวลดลง
โดยเริ่มอนุญาตให้ดำเนินการมาตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
ซึ่งชายหาดที่ได้รับการผ่อนผันและเยียวยาผู้ประกอบการให้เข้าใช้พื้นที่ประกอบอาชีพบริการนักท่องเที่ยวมีทั้งหมด เก้า หาด
เนื่องจากมีการครอบครองมาเป็นระยะเวลานานและกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่ดึงดูดนักท่องเที่ยว
ซึ่งเมื่อคสช.อนุญาตและผ่อนผันเยียวยาให้สามารถปักร่มวางเตียงได้
ก็ทำให้นักท่องเที่ยวทั้งจากแถบสแกนดิเนเวีย รัสเซีย อังกฤษ ทยอยกลับมาในภูเก็ตอีกครั้ง
นักท่องเที่ยวมีความพึงพอใจนะครับ
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างพื้นที่เข้ามาก็สามารถมีที่จอดรถ นะครับ
มีพื้นที่ลงหาดได้อย่าง สะดวกสบายแตกต่างจากเมื่อก่อน
ซึ่งมัน หาดแนวยาวทำให้ ไม่สามารถจะแบ่งได้ว่าอะไรนะครับ
แล้วก็แต่ละเข้าจะเข้ามาจอดรถก็มี ที่จอดรถของผู้มีอิทธิพลแบ่งล็อก
ไม่ว่าจะเป็นวินมอไซค์วินรถ เช่า นะครับ
พลตรีสิทธิพรมุสิ กสินผู้บัญชาการ กองพลทหารราบที่ห้านั้นยังระบุว่า มีระบบ การตรวจสอบแล้วก็หมุนเวียนนะครับ ต้องเอาคนที่มี
การจัดระเบียบ จะต้อง มีการ ประเมินผลทุกเดือน ขีดความสามารถของกิจการ
และหาวิธีการเพื่อให้ทุกอย่างนั้นเกิดความสมดุล
การท่องเที่ยวไม่เสียหายและทุกคนอยู่ในกฎระเบียบ
และทำให้พื้นที่ภูเก็ตเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความสวยงามสะอาดตา
ให้สมกับเป็นเมืองไข่มุกแห่งอันดามัน
งดงามอยู่ในใจของคนทั่วโลกอีกครั้ง
อารยาโภจา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน